ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมามีโอกาสได้ตามไปนะครับ

แล้วก็มีศูนย์กลางการค้ามากมายนะครับ
ถือว่าค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็เจริญด้วยเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ

กาต้าประเทศเล็กในดินแดนตะวันออกกลาง
บนพื้นที่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
ประเทศที่ไม่มีอารยธรรมโบราณใด
แต่กลับสามารถสร้างวัฒนธรรมของชาวอารับขึ้นมา
กลายเป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางความเจริญของดินแดนในแถบนี้

กลายเป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยือนยังกรุงโดฮา
และเป็นสถานที่ที่สะท้อนวัฒนธรรมของชาวกาต้าได้อย่างชัดเจน
ภายในมีทั้งอาคารเก่าแก่ที่สร้างโดยชาวพื้นเมือง

มีหอคอย มัศยิต รวมทั้งโรงละครขนาดใหญ่
ด้วยศิลปะแบบตะวันออกกลางหรือเมโสโปเตเมีย
นอกจากนี้รัฐบาลกาต้ายังได้ผลักดันให้กาตาร่า
เป็นศูนย์กลางการจัดแสดงวัฒนธรรมนานาชาติจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย
ที่นี่มีชายหาดริมทะเลสำหรับชมวิวครับ
และหากจะลงไปในชายหาดต้องเสียเงินนะครับ
ประมาณ สามสิบ เรียลกาตาร์หรือ สามร้อย บาท ไม่สามารถลงไปเดินเล่นฟรีๆได้
จิบกาแฟก็ทำได้เช่นเดียวกัน
จากศูนย์วัฒนธรรมกาตาร่ามาประมาณ สอง กิโลเมตร
อีกหนึ่งสถานที่และจุดชมวิวยอดนิยมของนักท่องเที่ยว
เพื่อแสดงอาชีพดั้งเดิมของชาวกาต้า

ก็คือแก๊สธรรมชาติกลายเป็นรายได้หลักครับ
ที่มีมูลค่าสูงที่สุดของชาวอารับอีกด้วยครับ

ยังใช้เป็นที่จอดเรือย้อสุดหรู
ที่เดินทางมายังประเทศกาต้า
สามารถจอดเรือได้กว่า เจ็ดร้อย ลำ
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มักนิยมมาถ่ายรูป
พร้อมชื่นชมความงามชมทะเล
โดยมีลมที่เย็นสบายพัดคลอไปเบา
หากมีโอกาสได้มาเยือนประเทศกาต้า
ต้องไม่พลาดสำหรับสองสถานที่ที่แนะนำไป

ที่ไม่อาจหาได้ในที่ใดในโลก

ผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ครับ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน